ครับที่วังน้ำเขียวเมื่อก่อนเนี่ยสมัยผมไปทำข่าวนะถ้าจะไปดูกระทิงเนี่ยต้องไปเฝ้า
เออ เฝ้าแล้วก็รอที่จะถ่ายเราจะถ่าย นะ เดี๋ยวนี้นะครับกระทิงที่วังน้ำเขียวเนี่ยมันเดินออกมาให้เห็นแบบนี้แหละฮะ ค่ะ อ่า
ไม่ต้องเฝ้าไม่ต้อง ไม่ต้องเฝ้าแล้วเดี๋ยวนี้ออกมาเยอะเลย ใช่ครับ ที่ก๊อฟสบตาอยู่นี้ชื่อทองดี มันชื่อทองดีฮะ นี่นี่คือเผชิญหน้ากันเลยเหรอ โอ้โห ครับทองดี
เป็นการเผชิญหน้ากันอย่างใกล้ชิดอย่างที่น้องบอกไป แล้วก็ห่างกันแค่ไม่กี่เมตร ระหว่างคนถ่ายคลิปกับเจ้าทองดี เป็นกระทิงเปลี่ยวตัวใหญ่สีเดาสีสีดำเงาเชียวนะฮะเงาเชียวนะครับ ที่บริเวณไร่ข้าวโพดของชาวบ้านที่บ้านคลองทรายนะครับ ใกล้จุดสกัดเขาสูงเขาแผงม้าตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ทองดีมันโผล่ออกมาหลังจากมันหายไปนานช่วงหน้าฝนหน้าฝนไม่ออกมาอวดโฉมเลย ทองดีเป็นกระทิงป่าน้ำหนักมากกว่าหนึ่งตัน
ครับอายุสักสิบกว่าปีแล้วนะฮะแต่ด้วยพฤติกรรมที่มันมักจะพลัดหลงออกจากฝูงออกจากป่าแล้วมันเชื่องมันเชื่องไม่ดุไม่ตื่นตกใจง่ายแต่ยังไงก็อย่าไปแหย่มันก็แล้วกันทำให้ทองดีเนี่ยแตกต่างจากกระทิงป่าทั่วไปหลายคนที่พบเห็นจึงมักจะเซลฟี่กับมันด้วยนะบางคน เซลฟี่ เลย เออหรือว่า ถ่ายภาพไว้โอ้เซลฟีด้วยเห รอ โอ้ ค่ะ เป็นที่ระลึกครับ ปกติทองดีเนี่ย
ตามข้างทางหรือว่าหากินอยู่ในเขตป่าใกล้กับ หมู่บ้านคลองทุเรียน นะครับมาบ่อยๆเลยแต่คราวนี้มาปรากฏโฉมให้เห็นกันบริเวณไร่ข้าวโพดบ้านคลองทรายแต่ทองดีมันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากนักนะครับชาวบ้านจึงปล่อยให้หากินอย่างสบายใจเพราะว่าส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับกระทิงตัวนี้เป็นอย่างดีบางคนก็เอาโทรศัพท์มือถือนะครับถ่ายรูปนะฮะกลับมานะครับถ่ายรูปเจ้าทองดีกลับมาแล้วก็
ส่งต่อให้ชาววังน้ำเขียวนักท่องเที่ยวทั่วไปได้ดูว่าอยากดูกระทิงให้มาวังน้ำเขียวนะ จ๊ะ โอ้ ลักษณะมันสวยเนอะมันดำๆเงาๆดีเนอะ เออ ครับ เออตัว ใหญ่กำยำ ฮะ